มาดูหมีบ้างแต่เป็นลูกหมีนะครับที่นครนายกมันออกมายังไงไม่รู้นะ
ฮะมากัดกินต้นบอนของชาวบ้านอร็ดอร่อยเชียวแล้วมันก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าครับ

พี่พี่ถนนพี่ละ
มึงจะไปไหนอะ บักขามน้อย
โอ้โหมันจะบอกกัด เอาไม้ดันไว้เอาไม้ เอาไม้ดันน้ำไว้

ป่า ไปแล้วเดินวิ่งมุดเข้าร่อง โอ้โห

คลิปนี้เป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
กำลังใช้ไม้ตีพงหญ้านะครับ

หลังจากเจอมันเนี่ยนั่งกินต้นบอนอยู่ใต้ต้นไม้ข้างบ้านนะครับ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้เบื้องต้นยังไม่รู้ว่ามีหมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ผู้นำชุมชนแจ้งให้ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงก็ระวังอันตรายเอาไว้หน่อยนะฮะ
อันนี้เจอลูกมันแต่ลูกมันต้องมีแม่มีพ่อมันแหละนะฮะ
อาสากู้ภัยร่วมกับตันยูนะครับ
โดรนบินสำรวจแล้วก็ให้ชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกตะบนโคกรวดอำเภอปากพลี
จังหวัดนครนายกเนี่ยเข้าไปช่วยกันหานะฮะ
หาลูกหมีควายขนาดน้ำหนักตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม
หลังจากนายอนุพงศ์วงศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอขณะใช้ไม้ตีพงหญ้าค้นหาลูกหมีควายนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยโทรมาบอกว่าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับเถอะนะฮะ
ก็เลยมายังที่บ้านที่เกิดเหตุพบว่าหมีมันวิ่งหนีเข้าไปในป่ารกซะแล้ว
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเจอหมีในพื้นที่มาก่อนนะครับ

ก็ประมาณ ก็ใหญ่เด็กประมาณหกขวบเจ็ดขวบ
ครับอืมตอนนั้นที่เราเห็นคือเขาดุร้ายไหมหรือเขาหวัดกลัว

พื้นที่ตรงนี้มันเป็นยังไงครับเห็นว่าติดถนนเลย
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นป่ารกส่วนมากจะมีแต่งูนะ

น่าจะมีควายครับ
ด้านนายชนะดีเสียงนะครับ

พาไปชี้จุดที่ลูกหมีมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็บอกว่า

บังเอิญเห็นสัตว์ตัวนึงแหละ

โยนก้อนหินไปแบบลองดูอะ

หมีมันก็ค่อยเดินหนีเข้าไปในป่าย่า
โดยไม่มีทีท่าว่าจะหวาดกลัวอะไร
ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเป็นหมีควายแหละนะครับ

ซึ่งคาดว่าลูกหมีนะครับ
น่าจะออกมาจากในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ซึ่งเป็นแนวเขตติดต่อกันครับ
น่าจะเป็นหมีควายเหรอตัวดำตัวดำ

อาสากู้ภัยร่วมกระตันยูใช้โดรนบินตรวจสอบ
พบว่าเป็นเนื้อที่ป่าข้างทางกว่าสิบไร่ทีเดียวนะครับ
ลักษณะก็ต้นไม้สูงฮะแล้ว
มีพุ่มย่ารกทึบมีแอ่งน้ำด้วย

ประกอบกับพอเข้าช่วงค่ำแล้วนะฮะ
ก็ไม่มีแสงสว่างต้องออกจากพื้นที่
เพราะว่าได้รับอันตรายนะครับ

มันก็ต้องอาจจะอยู่แถวนั้นนะครับก็ต้องระวัง
ขณะที่ผู้ผู้นำชุมชนนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนระมัดระวังนะ
ปล่อยเด็กเล็กออกนอกบ้านรั้วรอบขอบชิดปิดบ้านให้ดีนะครับ
ไม่รู้ว่าเจ้าหมีครอบครัวนี้มันจะออกมาตอนไหนนะฮะ